เราไปเริ่มที่การรายงานของสื่อต่างชาตินะครับ
หลังจากที่ไม่ได้รับความใส่ใจจากทางการ
แล้วก็ยังถูกข่มขู่เอาชีวิตอีกด้วยครับ
ลอร่าวิทริชพี่สาวของฮันนาวิทริชนะครับหนึ่งในนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษซึ่งถูกฆาตกรรมที่เกาะเต่า ได้เขียนข้อความระบายความรู้สึกผ่านทางหน้า Facebook ส่วนตัว เมื่อวันที่ สิบ มกราคมนะครับหลังจากที่ได้ทราบข่าวการเสียชีวิตของลุคมิลเลอร์นักท่องเที่ยวชาวอังกฤษคนล่าสุด ซึ่งเสียชีวิตที่สระว่ายน้ำของโรงแรมแห่งหนึ่งที่เกาะเต่า เมื่อไม่กี่วันก่อนว่ามีความจำเป็น ที่จะต้องบอกกล่าวให้ผู้คนรับรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทย
ซึ่งเป็นประเทศที่ได้ชื่อว่าสวยงามที่สุดในโลก
แต่เธอขอแนะนำให้คนที่อ่านข้อความของเธออย่าเดินทางไป
โดยพูดถึงคดีการเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำของนักท่องเที่ยวต่างชาติ
อีกหลายคดีที่อาจจะไม่ได้ถูกนำเสนอ
หรือว่าอาจจะถูกปกปิดด้วยการทำให้เป็นเหตุฆ่าตัวตายและอุบัติเหตุ
โดยมีผู้ส่งรูปของเธอที่โดนฉีกใบหน้าออกมาให้พร้อมข้อความข่มขู่
อีกทั้งยังมีการส่งภาพถ่ายจากที่เกิดเหตุที่น่าสลดสยองมาให้
จากนี้ก็ยังมีคนไทยบางกลุ่มพยายามเสนอเงินชดเชย
เพื่อให้ครอบครัวของเธอเลิกติดตามคดีแต่ว่าครอบครัวของเธอก็ไม่ได้รับนะครับ
ลอร่าก็ยังตำหนิการกระทำของตำรวจไทยที่หลอกให้ครอบครัวของเธอ
เข้าร่วมการแถลงข่าวโดยไม่เต็มใจ
ทั้งที่ตอนแรกบอกว่าเป็นการเชิญไปให้ข้อมูลเพิ่มเติม
ส่วนความคืบหน้าล่าสุดในคดีที่นายลุคบิลเลอร์
นักท่องเที่ยวชาวอังกฤษอายุ ยี่สิบหก ปี
เสียชีวิตในสระว่ายน้ำของโรงแรมแห่งหนึ่งที่ก่อเต่า
เมื่อวันที่ แปด มกราคมที่ผ่านมา
ในวันนี้นะครับพลตำรวจตรีอภิชาติบุญศรีโรธ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานี
ก็ได้แถลงนะครับว่าได้สั่งการให้ตรวจสอบสภาพศพของนายบิลเลอร์
และพยานแวดล้อมแล้วโดยเบื้องต้นทราบว่าผู้ตาย
เดินทางมาท่องเที่ยวเพียงลำพังแล้วก็ไปเที่ยวงานปาร์ตี้
ริมสระน้ำของโรงแรมย่านหาดไซรี
โดยพยานซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวสาวรายหนึ่งที่รู้จักกับผู้ตายในวันเกิดเหตุ
บอกว่าผู้ตายนำโทรศัพท์กับเสื้อมาฝากก่อนลงเล่นน้ำ

กระทั่งช่วงเช้าพบว่าเสียชีวิตอยู่ในสระน้ำ

จากนั้นก็ได้ส่งศพไปที่แผนกนิติเวชโรงพยาบาลสุราธานี

โดยผลการผ่าพิสูจน์จากแพทย์นิติเวชแจ้งว่าพบน้ำในปอดเกิดจากการจมน้ำ
คาดว่าไม่น่าจะเกิดจากการถูกฆาตกรรม
ขณะที่ศพของนายมิลเลอร์ตอนนี้ก็ได้เก็บอยู่ที่โรงพยาบาลสุราธานี
ซึ่งก็ได้ประสานไปยังทางสถานทูตประเทศอังกฤษประจำประเทศไทย
เพื่อแจ้งให้ญาติรับทราบต่อไปครับ